สงการแสบสถานโลกันเห็นเงียบไม่เปิดกงไม่เปิดกล้องไม่
หนูรัฐเนี่ยแต่งมาเลยเป็นนางเอกลิเกนะคะแล้วก็มีแม่ปานสีตางก็มา
นี่น้องยอดก็มา จริงๆ เห็นบอกคุณปายสิตางเนี่ย พี่สิตางเนี่ยเล่นเป็นพี่สาวกับ ของพิงกี้โอ้แต่ดูหนูรัดด้านหลังนะคะโอ้โหจัดเต็มจริงๆค่ะ
ฮาขนาดไหนเพราะมีกวนตลกที่สำคัญพี่โรเบิร์ตเป็นพระเอกครั้งแรก

ไปฟังน้องพิงกี้นำทีมหนังฮาการันตีโดยพี่พจน์อานนท์สงกรานต์นี้ค่ะ

ถ้าอยากเห็น เห็นความแปลกๆนะคะ
อะไรที่แปลกๆหรือว่าอะไรที่แบบไม่เคยเห็นในเรื่องไหนมาก่อน
และความตลกของตัวพ่อเนี่ยนะคะของบริษัทฮานี่นะคะ
เรื่องนี้ต้องดูช่วงสงกรานต์แน่นอนค่ะ
ไปดูกันค่ะ เห็นไหมหนุ่มนิกที่จะพูดนี่นิก เป็นแฟนแตงโม อ่า

ใช่เหรอใช่ไหมเพราะว่าเห็นเขาอัพรูปด้วยกันบ่อยไปเที่ยวด้วยกันบ่อย
บอกว่างอนกันก็เลยไม่ให้สัมภาษณ์ไม่เป็นไรสัมภาษณ์พิงกี้แทนละกัน
นี่คุณผู้ชมอุตส่าห์มาเคลียร์กับบันเทิงไทยรัฐแล้วนะ

บอกว่านางมีคนมาเปย์ให้นางโกรธมากนะปรี๊แตก

บอกว่าอย่าถามหนูเรื่องนี้เลยแล้วไม่มีใครมาเปย์

ไม่มีใครเปรย์เลยค่ะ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

ขออนุญาตไม่ตอบไม่ชอบจริงเรื่องผู้ชาย

ไม่เอา ไม่ต้องไม่ตอบเลยไม่ตอบเลย

เพราะตอนนี้ไม่ต้องการใครมาเปย์ค่ะ